เรื่องเด็กที่โดนทำโทษด้วยสคอตจัมป์
เราอาจจะคุ้นกับการเรียก สก๊อตจัมป์สก๊อตสก๊อตจัมป์

แต่น้องคนนี้อายุสิบสองปี

โดนไปร้อยห้าสิบครั้งคุณผู้ชมฮะ

คุณพ่อของน้องนี่แหละมาเปิดเผยเรื่องนี้

โดนครูทำโทษสั่งสคอร์สจำหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง

แล้วลูกชายพ่อเนี่ยน้ำหนักตัวแปดสิบกิโลกรัม
ก็ถือว่าน้ำหนักเยอะสำหรับเด็กในวัยนั้น

ก็กระดูกอักเสบ
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลกว่าห้าเดือน
อาการไม่ดีขึ้นก็เลยยังไม่ได้กลับไปเรียนต่อ

คุณพ่อบอกว่าตอนแรกลูกเขาไม่กล้าบอกไม่กล้าบอกพ่อนะ
เพราะว่ากลัวคุณครูด้วยแล้วก็กลัวจะพาไปหาหมอด้วย
น้องเขาเจ็บเดินไม่ไหวทนไม่ไหว

จนพ่อมารู้ความจริงก็เลยพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลทุ่งหัวช้าง
ตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ก่อนจะถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลลำพูนจนถึงทุกวันนี้

ว่าอยากจะให้โรงเรียนช่วยเหลือเยียวยาหน่อย
โรงเรียนมอบเงินช่วยเหลือมา หนึ่งหมื่น บาทครับ
สำนักงานเขตการศึกษาช่วยเหลือมา สามพัน บาท
ส่วนผลการวินิจฉัยโรคเนี่ย
พบว่าน้องเขากระดูกร้าวแล้วก็อักเสบมีแผลติดเชื้อเพิ่มด้วยนะ
ต้องรอดูอาการว่าจะต้องผ่าตัดหรือเปล่า

ล่าสุดคุณพ่อประสานไปที่โรงเรียนเพื่ออัปเดตอาการครับ
โรงเรียน ตอบมาว่าลูกชายไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของโรงเรียนแล้ว
คุณพ่อก็เลยออกมาขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ
เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อก็ลำบากต้องมาเฝ้าลูกตลอด
กลายเป็นว่าลูกก็ไม่ได้เรียนพ่อก็ไม่ได้ทำงานรายได้ก็ไม่มี
ต้องหาเงินมาใช้รักษาลูกชายต่อด้วยครับ

โอ้โหคุณครูที่สั่งทำแบบนี้ร้อยห้าสิบเนี่ย
คือ ลองทำเป็นเพื่อนนักเรียนสักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ โอ้ย เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเผื่อเวลาท่านทำเนี่ย
เอ้าเบิร์ตทำไมครูต้องทำครูไม่ได้ทำผิด
ไม่เด็กมันจะได้รู้ว่าครูก็ทำได้เหมือนกันแบบนี้ไม่เป็นอันตราย
เผื่อครูทำสคอตจำไปสักสิบห้า ยี่สิบแล้วจะเปลี่ยนใจ

ยี่สิบนี่ก็ขาร้าวแล้วนะ

ไม่ได้หรอกนะว่าไอ้สคอร์สจำแล้วทำให้กระดูกล้า
กระดูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าน้องอาจจะมีสรีระ
วัยวะที่อาจจะไม่สมบูรณ์มาบ้างแล้ว
นะครับทำไปสักครึ่งหนึ่งด้วย
ฝากคุณครูที่แบบว่าเวลาแบบ
ชอบลงโทษโหดทำไปด้วยสักครึ่งหนึ่ง